ตี้โดน นี่สามองค์สามเอเจอ มาหมดเพชรโอ้โห

ก่อน คืนซ้าย เกี่ยว

แม่พออยู่ข้างนอกนี่โดนตอดเล็กตอดนี่

แขนเป็นปัญหาอย่างนี้ แม่ล้มลงไปใช้